วันอังคารมีประชุมครมนะฮะที่ประชุมครมวันนี้มีคำตอบอยู่สองเรื่อง
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องหน้ากากอนามัยเนี่ยที่ว่าไม่พอจำหน่ายหรือว่าราคาแพงก็แล้วแต่คุณภาพเนี่ยไม่ดี
อย่างที่คิดไว้ไปซื้อมาแล้วเจอของไม่ดีนะอีกเรื่องหนึ่งอันนี้คนก็มีคำถามกันมานาน
เรื่องของคนที่จะเข้ามาในบ้านเรา ถูกต้อง จากประเทศเสี่ยง
คนไทยไปประเทศเสี่ยงเดินทางกลับมาตรวจสอบพบมีไข้สูงถูกกักตัว
หรือว่าไม่มีไข้สูงต้องกักตัวอยู่บ้านสิบสี่วันเอาแล้วคนต่างชาติเข้ามาไม่เห็นต้องกักตัว
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกเลยนะคะว่านักท่องเที่ยวก็ด้วย
ต้องกักตัวแล้วเหรอ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศเสี่ยงมาเมืองไทย
ถ้าเกิดตรวจที่ตมเป็นไข้กักตัวตรงนั้นเลย ถูกต้องแต่ถ้าไม่มีไข้ อันนี้ต้องอยู่ตรงนั้นเลย
นักท่องเที่ยวเองก็ต้องกักตัวเองสิบสี่วันนะคะ ต้องแจ้งว่าคุณจะไปอยู่โรงแรมไหน
ที่พักไหนและคุณต้องกักตัวสิบสี่วันเหมือนกันเหมือนกับคนไทยที่ต้องอยู่บ้าน

วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับคอรมอลมีสองเรื่องและที่ประชุมคอรมอลวันนี้

นี่ท่านนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

ไข้ไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาก็เชิญท่านไปประชุมได้ครับ
ค่ะถ้าไข้เกินก็กลับบ้านไปไปหาคุณหมอ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบิ๊กป้อมนะฮะ
ไม่มีไข้ไปได้ก็เข้าประชุมต่อล้างมือหน่อย

เป็นไปได้ไงบางคนตากแดดจัดอย่างนี้
ล้างมือนี่สำคัญค่ะใช่ครับ
หลังจากที่ประชุมคอลโมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่ประชุมเนี่ยนะฮะโดยนายมนตรีได้ออกข้อสั่งการสิบสี่มาตรการเร่งด่วน
แก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
อย่างเช่นมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงกลาโหม
ไปจัดเตรียมสถานที่เฝ้าระวังผู้ต้องสงสัยติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ทั้งคนไทยคนต่างประเทศเผื่อเดินทางเข้ามาแล้วแบบมีเยอะ
ก็ต้องมีสถานที่ที่จะรองรับนะครับ ส่วนมาตรการในการดำเนินการกับผู้ที่เดินทางมาจาก
ประเทศที่มีการแพร่ระบาด ให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ
คือหากพบว่าผู้เดินทางเข้ามามีอุณหภูมิร่างกายตั้งแต่สามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสขึ้นไป
และมีอาการเข้าข่ายจะติดเชื้อ
ก็ต้องส่งตัวไปยังโรงพยาบาลนะฮะเพื่อตรวจสอบโรคนะฮะ
ประเทศเสี่ยงที่วันนี้อยู่ในเขตติดต่อโรคอันตรายเนี่ย
ก็จะมีทั้งจีนรวมถึงมาเกาฮ่องกงด้วยไต้หวันญี่ปุ่น
คโปร์เกาหลีเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีและอิราณ
ใช่ค่ะตอนนี้เพิ่มยุโรปมาด้วยค่ะเพราะว่าในประเทศยุโรปเนี่ย
ตอนนี้แพร่กระจายไปเร็วมาก อ่าส่วนอาจจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติเข้ามาแล้ว
อุณหภูมิร่างกายไม่ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส
ท่านก็ผ่านด่านตมที่สนามบินไปได้แต่ต้องไปอยู่ในที่พัก
คนไทยก็อยู่บ้านนะฮะส่วนคนที่เป็นชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวเนี่ย
ต้องแสดงเอกสารยืนยันหลักฐานว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน
คุณพักที่ไหนและคุณต้องไปกักตัวอยู่ที่นั่นสิบสี่วัน

ท่านต้องแจ้งนะฮะเพื่อนท่านใครจะเดินทางมาเนี่ยว่า
เขาต้องมีเวลาในการมาอยู่สิบสี่วันก่อนนะ ถูกต้องถูกต้อง
ไม่อย่างนั้นก็ยังไงก็ต้องยกเลิกการเดินทางนะเพื่อความปลอดภัยนะ
ใช่ครับการกักตัวในที่พักสิบสี่วันนะครับก็จะต้องห้ามออกจากที่พักนะฮะ
และต้องมีบันทึกอาการทุกวันลักษณะของการกักตัวทุกวัน
หากพบว่าตัวเองป่วยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ภายในสามชั่วโมง
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นคนคนนั้นต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด
คือต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยและสังคมด้วย
ส่วนเรื่องของหน้ากากอนามัยนะครับแม้ว่าจะประกาศในราชกิจจานุเบกษา
เป็นสินค้าควบคุมหนึ่งปีตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์สองห้าหก
ห้ามขายเกินกว่าราคาที่กำหนดเอาไว้ที่เขาอยู่ใน หีบห่อของเขา
เขาไม่ได้ควบคุมว่าต้องขายชิ้นละไม่เกินกี่บาท
แต่ว่าคุณไปขายเกินราคาที่ผลิตออกมาไม่ได้ตามที่คุณอยู่ในสลากของคุณเนี่ยนะ
แล้วไปกักตุนไม่ได้ส่งออกเกินห้าร้อยชิ้นเนี่ยจะต้องแจ้งนี่นะ
วันนี้นะครับยังมีคนบอกว่ามันขาดแคลนหาซื้อไม่ได้หาไม่เจอ
เจอก็ราคาแพงเหลือเกินนะครับคอรมอวันนี้แก้ปัญหานะครับด้วยการตรวจสอบไปแล้ว
พบว่ากำลังผลิตของโรงงานในไทย ทั้งสิบเอ็ดโรงงาน
จะผลิตหน้ากากอนามัยได้วันละประมาณหนึ่งล้านชิ้นค่ะนะฮะ
โดยมีคำสั่งให้จัดสรรไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก่อน
เพราะว่าเขาทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดใช่ค่ะ
ล้านชิ้นในแต่ละวันจะจัดสรรไปให้บุคลากรทางการแพทย์ สามแสนห้าหมื่น ชิ้น
อีกเจ็ดแสนชิ้นถึงจะกระจายไปจำหน่ายให้ทั่วถึงทั้งประเทศ
ซึ่งที่ผ่านมาก็จับกลุ่มผู้ที่ขายหน้ากากอนามัยเกินราคาไปแล้วห้าสิบเอ็ดคดีนะฮะ
โทษสูงสุดจำคุกเจ็ดปีนะครับ
ใครขายหน้ากากอนามัยเกินราคาถูกจับโทษจำคุกเจ็ดปีปรับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
แล้วตอนนี้ก็จะเร่งผลิตหน้ากากอนามัยที่ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ให้ได้มากขึ้นแล้วก็เร็วที่สุดนะครับ
ภายในสิบวันนี้จะเร่งผลิตให้ได้ห้าสิบล้านชิ้น
ว่ากำลังการผลิตเนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นชิ้นต่อวัน
จะกระจายไปที่กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงสาธารณสุขวันละหกแสนชิ้น
แล้วก็แยกย่อยอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปบุคลากรทางการแพทย์ สามแสนห้าหมื่น ชิ้น
แล้วก็ให้ทางโรงพยาบาลโดยตรงหนึ่งแสนห้าหมื่นชิ้น
แล้วก็ให้กับทางองค์การเพศรัชกรรมสองแสนชิ้น
และกรมการค้าภายใน สองแสนห้าหมื่น ชิ้น
ทีนี้ค่ะองค์การเพศรัชกรรมเขาก็เลยประกาศ
ว่าที่เขาได้โคต้ามาในแบบนี้
จากทางกรมการค้าภายในเดี๋ยวเขาจะเอามาขาย
ขายราคาถูกชิ้นละบาทเดียวค่ะ

ชิ้นละบาทเดียวประกาศตั้งแต่เมื่อวาน
จะขายในแปดสาขาขององค์การเพศรัชกรรม
คุณผู้ชมที่เห็นข่าวก็ไปรอซื้อ

คุณภาคภูมิเชื่อไหมบางคนนะมารอกันตี๓

แต่เขาก็มีโคต้านะว่าคนนึงเอาซื้อได้เท่าไหร่

เป็นพันเลยไปที่องค์การเพศรัชกรรม
อันนี้เป็นภาพจากสาขาราชเทวี
ไปรอซื้อหน้ากากอนามัยราคาหนึ่งบาทนะคะแต่
รอกันเป็นพันคนแค่สี่ร้อยคนที่ได้รับสิทธิ์ในการซื้อ
คิวเต็มตั้งแต่หกโมงครึ่งตอนเช้าอะคุณผู้ชมคิดดู
คิวแรกมาจากบ้านแถวแถวพระรามสามมาตั้งแต่ตีสามค่ะ ครับ
มาถึงองค์การเพศรัชกรรมตอนตีสี่ค่ะ
ใช้เวลาโอ้โหรอนานมากนะคะเขาบอกรอเป็นแบบหกชั่วโมงอะ
เพื่อรอซื้อหน้ากากอนามัยแล้วคนก็เยอะ ครับ
เด็กก็มีผู้สูงอายุก็มีเนี่ยค่ะ
ตื่นตีสามมาถึงที่นี่ก็ประมาณตีสามครึ่ง
เพราะว่าที่นี่เขาจัดคิวเยอะดีสี่ร้อยมันน่าจะทัน
ก็ที่อื่นร้อยคิวมันก็ไกลบางทีมันก็ไม่ทันนะคะ
ก็เลยมาที่นี่ดีกว่ามันมาแล้วมันได้ค่ะ
เพราะว่าต้องก็ตื่นแต่เช้าหน่อยอดทนเอานิดนึง
พอแปดโมงมาเขาก็เริ่มขายแล้วอย่างนี้
ที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าหน้ากากอนามัยที่องค์การเพศรัชกรรม
นำมาขายในราคาถูกชิ้นละหนึ่งบาทก็คือได้มาจากการจัดสรรของทาง
กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ที่มีการกระจายไปในแต่ละพื้นที่หนึ่งคิวซื้อได้สิบชิ้น
แอลกอฮอลเจลแบบหลอดราคายี่สิบสี่บาทซื้อได้สิบหลอด
แอลกอฮอล์แบบปั๊ม สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ราคา หกสิบห้า บาท ซื้อได้ หนึ่ง ขวด
แอลกอฮอล์แบบน้ำราคาสี่สิบเอ็ดบาทซื้อได้สองขวด
จะมีการกำหนดเอาไว้แบบนี้นะคะจะได้ทั่วถึงคนอื่น

คือไปถึงแต่เช้าเนี่ยก็คือไปรับบัตรคิวก่อนนะคะ
ไม่ใช่ถึงแล้วซื้อเลยไปรับบัตรคิวต่อคิวกันนะคะ
คนที่ไม่ได้รับบัตรคิวก็ยังสามารถซื้อสินค้าอื่นได้

พวกเจลล้างมือแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะยังสามารถซื้อได้อยู่
ขึ้นแล้วก็มาเนี่ยแล้วตั้งใจว่าจะมาเอามาซื้อเขา
ขอให้มาออกจากบ้านตีสี่มาถึงนี่ตีห้าจะได้คิว
ตอนนี้มันโรคมันอย่างนี้เราก็กลัวเหมือนกัน
บ้านแต่นี่หลานสาวก็เรียนหนังสือ ลูกสาวก็ออก
ทำงานข้างนอก นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมในวันที่ห้ามีนาคมค่ะ
ทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์บอกว่า
จะมีการจัดรถคาราวานออกขายหน้ากากอนามัยทั่วประเทศ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คันนะคะ
ในกรุงเทพและปริมณฑลยี่สิบเอ็ดคัน
ต่างจังหวัดเก้าสิบคันไปทุกจังหวัดเลยค่ะ
แต่ละคันจะมีหน้ากากอนามัยประมาณหนึ่งหมื่นชิ้น
หมุนเวียนออกไปจำหน่ายให้ทั่วถึงในแต่ละชุมชนด้วยนะคะ
แต่ว่าก็จะมีข้อกำหนดเหมือนกันว่า
ขายให้คนละไม่เกินหนึ่งแพ็ค แพ็คหนึ่งมีสี่ชิ้น ราคาชิ้นละสองบาทห้าสิบสตางค์แพ็คหนึ่งก็ตกสิบบาทได้ นี่นะคะ ใช่ค่ะ ครับ อืมก็ถูกนะฮะ ก็ก็ยังถูกกว่าที่ไปหาซื้อกันทั่วไปใช่ไหมคาราวานจะออกห้า จริงค่ะ
พฤหัสนะฮะอันนี้ก็จะแก้ปัญหาที่ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหคุณบอกว่ามีราคาขายถูกให้แต่ว่าต้องมาซื้อที่ส่วนกลางอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวอ่าทีนี้จะมีคาราวานไปแล้ว
ครับแต่ว่าพอมีการประกาศแล้วให้เป็นสินค้าควบคุมแล้วเนี่ยวันนี้คอรมอเขาจัดสรรแล้วว่าคุณต้องมีโค
ไปเท่านี้เท่านี้ตรงนี้ตรงนี้ปรากฏว่า มันก็ยังหาซื้อยากแล้วก็ลำบากอยู่ดี
ถูกต้องค่ะร้านที่ขายแพงก็ยังแพงอยู่ดี นะเราไปสำรวจ
ร้านนะโดยเฉพาะร้านขายยาถ้าเรา

คือถ้าเทียบราคาก็นู่นอะยี่สิบห้าเท่า แต่คนก็ต้องซื้อก็ต้องยอมควักเงินจ่ายเพราะว่า มันหาซื้อ
ได้ใกล้ที่สุดแล้วที่เขาเจอนะครับความยากลำบากในการตามหาซื้อหน้ากากอนามัยที่ร้านขายยาอันนี้ก็มีนะครับหลายคนยอมควักเงินซื้อหน้ากากอนามัยราคาแพงผ่านอินเทอร์เน็ตหรือว่าตามร้านที่เขาขายแบบ จะไม่ได้มาตรฐานอะไรแบบนี้ก็ต้องยอมซื้อไปก่อนนะครับ สำ
วจร้านขายยาย่านห้วยขวางที่มีอยู่ห้าร้านแถวแถวใกล้ๆกันนะครับทั้งห้าร้านไม่มีจำหน่ายหน้ากากอนามัยเลยทุกร้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าของเริ่มไม่มาส่งตั้งแต่มีการประกาศให้หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุมบริษัทต้นทางเขาก็หยุดส่งมาให้ร้านขายยาแล้ว อ่า นะฮะแต่ว่าส่งอื ม ให้กับ คนในกลุ่มที่
จ่ายแพงกว่าร้านจะรับของแพงไม่ได้เพราะจะทำให้ราคา
ขายต่อชิ้นเนี่ยมันแพงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด จากเมื่อก่อนนี้กล่องละต้นทุนนะคะห้าสิบบาทหกสิบบาทเราก็ขายเก้าสิบบาทร้อยบาทพอรัฐบาลประกาศตูมว่าเป็นการควบคุมเท่านั้นไม่มีการส่ง

ว่าตั้งแต่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจับคนที่ขายหน้ากากอนามัยแพงเกินจริงไปแล้ว สามสิบเก้า รายนะครับเป็นการขายทางออนไลน์ ห้า รายร้านค้าทั่วไป สามสิบสี่ รายดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง
ก็คือจำคุกเจ็ดปีนะฮะโทษสูงสุดปรับสูงสุดคือ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทใครพบเห็นแจ้งเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขหนึ่งห้าหกเก้าของกรมการค้าภายในหนึ่งห้าหกเก้านะฮะ ร้านที่เป็นร้านรับซื้อของเก่าทำหน้ากากอนามัยรีไซเคิลวันนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีเรียบร้อยเหมือนกัน